ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรัก
คนที่ยังไร้คู่จะมีคนดีคนถูกใจเข้ามาสะดุดตาสะดุดใจ
สารต่อจะมีโอกาสสมหวัง
คนมีครอบครัวแล้วจะเพิ่มความหวานชื่นรื่นรม
ห่างไกลกันด้วยงานจะกลับมาเบิกบานสุขสม
สุขภาพ ระวังตกจากที่สูงสิ่งของตกใส่
งดเดินทางไกลที่ต้องเปลี่ยนถ่ายภาษณะบ่อยครั้ง
ปวดหัวตัวร้อนเจ็บป่วยพื้นธรรมดา
อย่าประมาทฟืนไฟออกจากบ้านให้ตรวจดูให้ดี
การเงินมีลู่ทางที่จะแสวงหารายได้เป็นอย่างดี
มีเกณฑ์ปิดการขายได้งานพิเศษจะสร้างรายได้ให้อย่างมาก
ขอให้มุ่งมั่นขยันทุ่มเทรับรองเงินเข้ากระเป๋าแน่นอน
การงานจะเริ่มมีความกระฉับกระเฉงขยันขันแข็งอีกครั้ง
หลังจากอึดอัดจากปัญหาสะสมมานาน
เหมาะกับการเริ่มต้นงานใหม่ธุรกิจใหม่
จะได้งานเจ้าของกิจการจะมีงานมากขึ้น
เหนื่อยงานแต่ได้เงิน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์